นำเสนอข่าวไปแล้วมันจะมีโครนเนี่ยผุดขึ้นมาเหมือน
เป็นภูเขาไฟเป็นลาวา เออแล้วชาวบ้านก็ อ่า

แบบนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะเป็นดินผุด
หรือว่าลาวาโครนนะฮะที่ผุดขึ้นมากลางทุ่งนาครับ
ในพื้นที่ของบ้านหนองกรุงน้อยหมู่สิบตำบลโคกระเบื้อง
อำเภอบ้านเหลี่ยมจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เริ่มขยายตัวเป็นวงกว้างมากขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นหลายจุดกระจายไปบนพื้นที่สิบไร่
ชาวบ้านต้องปิดล้อมพื้นที่ป้องกันเด็ก
เพราะว่าแน่นอนถ้าเกิดโครนมันผุดดินมันจะอ่อน
ป้องกันเด็กสัตว์เลี้ยงเข้าไปบริเวณนั้นเกรงว่าจะเกิดอันตรายนะครับ
ทางด้านของนายวันนาภายนอกอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นกรรมการหมู่บ้านหนองกุง
บอกว่าก็นำป้ายไปติดเตือนแบบนี้นะครับ
ปักเอาไว้ที่บริเวณในพื้นที่ที่มีลาวาโครน
เพื่อห้ามชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวเข้าไปใกล้

แล้วก็ยังบอกด้วยว่าจำเป็นต้องปิดล้อมแล้วนะ

เนื่องจากว่าตอนนี้พบดินผุดเกิดขึ้นต่อเนื่อง สิบ จุดในบริเวณนี้นะครับ มันก็เยอะนิดนะครับเยอะเยอะ เยอะ หลายเยอะอยู่ครับ คือตอนนี้เราเราเจอเจออะไรฮะเจอโคลนนี่เพิ่ม เพิ่มจากเดิมเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันก็เพิ่งเพิ่งมีแค่สองสามบ่อใช่ไหม ตอนนี้เริ่มมีเยอะละ คือสาเหตุที่มันมีเยอะๆเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรครับ ครับ ครับ ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่ามันมัน
ขึ้นมาตามธรรมชาตินะครับ ขณะเดียวกันนะครับ

สำนักงานทรัพยากรธรณีเขตสอง
แจ้งว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
พบว่าดินผุดเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ
ของน้ำที่อยู่ในดินใต้ผิวดินเนี่ย

ทะลักเข้ามาทำปฏิกิริยากับเคมีกับแร่ธาตุในชั้นดินเหนียว
จนทำให้เกิดแรงผลักผ่านรอยแยก
สมกับดินในชั้นต่างจนเกิดเป็นโครนผุดขึ้นมา
ซึ่งเป็นการปรับสมดุลแรงดันของน้ำใต้ดิน
ซึ่งโครนที่ผุดขึ้นมานั้นไม่ได้มีความร้อน
จึงไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความร้อนใต้พิภพ
พร้อมเตือนชาวบ้านว่าไม่ควรเข้าใกล้ลาวาโครน
เพราะอาจจะถูกโครนดูดจนได้รับอันตรายได้
โดยเฉพาะเด็กอย่าเข้าไปใกล้แล้วกันนะครับ
เป็นการปรับสมดุลของดินนะกับเรื่องของพื้นผิวใต้ใต้ดินแล้วก็น้ำใต้ดินนะครับ